อีกที่หนึ่งนะคะก็คืออยู่ที่ริมถนนสายวังบ่างบ้านหนองแพรว
หนองฉางอุทัยธานีครับร้านนี้ชื่อว่า ตำป่าแตกเออ
เขามีเมนูเด็ดหลายเมนูรับรองแซ่บจริงค่ะ
ดูบรรยากาศก่อนธรรมชาติธรรมชาติจริง จะบอกอย่างนี้ว่ากว่า นะ
จะเป็นร้านนี้ไม่ธรรมดานะเพราะว่าเรื่องราวของสตอรี่ของเจ้าของร้านเนี่ย
คือเขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นกุ๊กเป็นกุ๊กอยู่ในร้านอาหารชื่อดัง
แต่ก็ผันตัวมาเป็นเกษตรกรคือกลับมาอยู่ที่บ้านนี่แหละ
แต่ก็ยังไม่ทิ้งฝีไม้ลายมือการทำอาหารไงเลยเปิดร้านอาหารเล็กหน้าบ้าน
เมนูเด็ดเนี่ยนะคะคือเมนูตำ
เมนูตำหลายอย่างอร่อยล้ำแน่นอน
อกจากนี้ยังมีเมนูอื่นอีกมากมายเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันไป
อย่างตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คือคุณพรมวิริยะอินค่ำนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่ากำลังทำเมนูยอดนิยมของร้านก็คือผัดไทยโบราณ
ผัดไทยโบราณ ผัดไทยโบราณเนี่ยค่ะ
มีความเด็ดอยู่ที่ว่าน้ำซอสที่เขาเอามาใส่นะเป็นสูตรคิดขึ้นมาเอง
มีน้ำตาลอ้อยเอามาเคี่ยวกับน้ำมะขามเปียกจะได้รสชาติที่กลมกล่อม
แล้วก็ทานกันไปส่วนอีกหนึ่งเมนูก็คือหอยทอดค่ะ หอยทอดเนี่ยกรอบนอกนุ่มในรสชาติไม่ซ้ำใครล่ะเขาโฆษณาไปแบบนี้เลยนะคะหอยทอด
แต่ถ้าใครอยากจะทานเมนูที่มันแซ่บหน่อย

บอกว่าส้มตำเลยจ้ะที่นี่มีทั้งตำไทยตำปู
และทีเด็ดก็คือตำป่าแตกถาด เออ คือตำป่าแตก ตำ ป่าแตกถาด
ฝาแตก อืม เออแล้วใส่มาเป็นถาดอะ จะมีมะละกอหน่อไม้ต้มสุก
กาดดองเอามาตำตำตำรวมกันปรุงใส่น้ำปลาแล้วก็ปลาร้า
ที่ทางร้านเนี่ยต้มเองนะคะนอกจากนี้ยังมีน้ำมะขามเปียก
เอามาใส่ด้วยได้ความเปรี้ยวแบบเอกลักษณ์ของมะขามเปียกอะค่ะ
อร่อยมากพูดเลยแล้วราคานี่นะคุณ
แค่สามสิบห้าบาทเองอะ เออใส่แบบพริกแห้งด้วย ใส่พริก
มันจะแซ่บขนาดไหนคุณคิดดู โอ้โหแล้วมะนาวฝานฝานลงไปอย่างเงี้ย
กลิ่นนี่เตะจมูกเลยค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณซื้อแบบเซตใหญ่
พวกแบบว่าตำป่าแตกถาดเนี่ยนะจะอยู่ที่ถาดละเจ็ดสิบเก้าบาท
ก็ยังถือว่าไม่แพงค่ะรับรองเลยว่าคุณสามารถอิ่มแบบจุก

เพราะฉะนั้นคุณจดเบอร์นี้ไว้ค่ะ
ร้านตำป่าแตกนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง สาม แปด เจ็ด สี่ สี่ ค่ะ
ร้านเขาจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ

คุณไปกินส้มตำแล้วคุณอย่าลืมแวะ
ไปกินเบื้องเบื้องยวนโบราณด้วยนะคะ
แนะนำกันแบบนี้เลยเอามายั่วกันค่ะ

น้ำลายแตกจวดจวดจวด หิว